คนที่เกี่ยวข้องที่เกิดเหตุ
มีเท่านั้นเองนะที่เหลือเป็นบุคคลที่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
นะเห็นนู่นเห็นนี่ได้ยินนี่เห็นนี่
แล้วก็ศาลที่เกิดเหตุมีแค่สามคน นะแล้วก็ศาลที่เอาหมายจับมีแค่สองคนก็คือความชัดเจน คนคนที่ไม่ออกหมายจับก็คือเขาก็ น่าเชื่อว่าไม่ไม่ผิด
กีฬามีแพ้ มีชนะ มีเสมอ
แต่เรื่องนี้มีแพ้ มีชนะ ไม่มีเสมอ
มีแต่ติดคุก ไม่มีมวยล้มต้มคนดู
ยุคผบแป๊ะไม่มี ชัดเจนนะครับ
แล้วถ้าเกิดผลออกมาศาลตัดสินว่าครูถูก
จะให้ครูฟ้องกี่คดีครับ
ไม่มีแพ้มีเสมอ
แต่มันแก้ไม่ได้แล้วมันส่งไปแล้ว นะฮะ แต่เรายืนยันว่าเขียนด้วยตัวเอง ครับ ก็ฟังมาล้างมาแล้วก็เขียนเอง คือเขาเป็นคนที่มาซื้อของในตลาดเลสซิตี้ครับ
แล้วก็บังเอิญได้ยินเสียงคนพูดว่าเก็บ สลากได้ยังไม่คือหมายว่าเก็บสลากเก็บลอตเตอรี่ได้
แล้วก็หันไปพอดีก็เห็น เห็นเป็น หมวดจรูญถือสลากอยู่ครับ
ทั้งหมดมีกี่คนคะ คนเดียวครับ

คือก่อนที่จะเห็นเนี่ยนะครับเขาได้ยินเสียงการพูดคุยกันก่อน
ว่า มีการเก็บลอตเตอรี่ได้เขาก็จึงหันไป นะครับ
แล้วก็เห็นท่านผู้หมวดจรูนเนี่ยถือลอตเตอรี่อยู่
ซึ่งเขาก็ให้การว่าเหมือนเขาเขาพูดแบบตามภาษาของเขา
เขาบอกว่าเขาก็แบบเหมือน หมั่นไส้ในใจเล็กๆว่าเอ๊ะเก็บได้แล้วจะมาพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาก็เลยมองหน้าเขาก็เลยจำหน้าได้ครับ

คือให้การแบบนี้ตั้งแต่ภาคเจ็ดแล้วว่า

ก็เหมือนกับว่า ผมไม่เห็นตอนที่ว่ามีการก้มเก็บหรืออะไร
เห็นแต่ตอนที่ว่าผมได้ยินเสียงคนพูดกันแล้วผมก็หันไปมอง
เนื้อหามันคือมีอยู่แค่นั้นครับที่ผมเห็น
อันนี้เรามีพยาน ยืนยัน เห็นว่า สลากเนี้ยหมวดจรูญเก็บได้นะฮะ
เจ้าหน้าที่มีการได้เอารูปหมวดจรูนเนี่ยให้ดูไหมว่า
คนนี้กับคนที่เราเห็นวันนั้นเนี่ยคนเดียวกันหรือเปล่า ผม
ผมตอบไปในคำให้การแล้วครับว่า คือคลับคล้ายคลับคลาผมไม่ได้ฟันธง
อ๋อ ก็ตอบอย่างนี้มาตลอดว่าคลับคล้ายคลับคลากับหมวด จรูญ ครับ ครับครับ
แล้วคนนี้เนี่ยตำรวจเจอตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เรามาเจอก็ไม่ไม่นานนะฮะซึ่งมันมีข่าวออกไปว่ามีคนเนี่ยเห็นตอนเก็บ
เราก็ไปพยายามเช็คว่าข่าวที่ออกมานี่ออกมาจากแหล่งไหน
จนกระทั่งจากการสืบสวนเนี่ยก็ทราบว่ามาจากคนนี้นะครับ
เราก็เชิญตัวเข้ามานะครับแล้วก็ขอสอบปากคำเขาครับ

ไปให้กับพนักงานสอบสวนต้องการที่ว่าจะได้ข้อมูล
แล้วก็ การที่เขาสืบทราบมานี่ผมไม่ทราบว่าเขาได้มาจากไหน
หรือยังไงว่าผมรู้หรืออะไรอย่างนี้
แต่ผมก็ รู้เท่าที่พูดคือผมก็ไม่มั่นใจว่ามันเป็นวันเดียวกัน

คำว่าก้มเนี่ยไม่มีแน่นอนครับ
ไปไปสอบถามนักข่าวกันเองนะครับว่ามาจากไหนนะ
คือเห็นว่าเขาถือลอตเตอรี่แล้วแต่ไม่รู้ว่าก้มเก็บหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็
ไม่ทราบหรือจะเก็บมาจากไหนเลขอะไรผมไม่ทราบ
แล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่ของเขาอะครับ

นอกจากว่าเห็นแล้วได้ยินเขาพูดด้วย

แสดงว่าพี่ได้ยินคนที่เก็บได้เนี่ยเห็นแล้วเขาเก็บแล้วเขาก็พูด
ว่าในทำนองที่ไม่ใช่ของเขาถูกไหมฮะ อ่าอ่าลัก

แบบเห็นเขาแบบเหมือนเขาเห็นพูดนะฮะ

นี่ฟังจากเขาจากการสอบปากคำเขานะครับ

เนี่ยลอตเตอรี่ให้ห้าใบ

ซึ่งเขาแบบคือเขาคิดตามภาษาของเขานะครับ

แล้วทำไมทำไมคุณถึงหันไปดู

ตอนที่เขาเก็บที่เขาถืออยู่นะครับ ถืออยู่ครับ แสดงว่าพี่ต้องอยู่ใน

คำว่าเขาจะเก็บที่ไหนอะไรยังไง

พี่อยู่ในระยะที่ใกล้กับ เขาใช่ไหม เข้าใจไหมฮะ

รู้จักกันครับ เห็นเขาคุยกับใครอะครับพี่

จุดไหนอะครับที่ตรวจที่เห็นที่พยานเห็นว่าลุงจรูญเก็บ

ห่างจากจุดแผงประมาณสักยี่สิบเมตร

คือเขายืนถือแล้วพูดแค่นี้ดีกว่าแต่ว่าก็อ่า
ข้อความนั้นมันอยู่ในสำนวน ถือแล้วคือถือลอตเตอรี่เหรอครับหรือว่าถืออะไร อ่าถือ
เราเราเหตุการณ์เนี้ยเราก็โอเคเราก็ไม่รู้ว่า มัน
มันคือไอ้เลขชุดที่ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า

เขาบอกเห็นยืนอยู่ข้างหลังข้างข้างหลังเขานะเพราะเขานั่งซื้อของอยู่

แล้วแม่ค้าที่เขาซื้อของอยู่ไม่เห็นพร้อมกันเหรอคะ
เอ่อเราก็เอามาสอบนะครับ
แต่แม่ค้าก็บอกว่าเขาไม่ได้สังเกตตรงนั้น
เขาก็ขายของแต่คนนี้มาซื้อของจากเขากับเขาจริงตรงนี้
เอ่อตรงนี้รายแม่ค้าเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าไม่ได้คุยกันว่าคือเขาไม่รู้ว่ามีการ
ใครจะเก็บอะไรได้เก็บลอตเตอรี่ได้
เพราะว่าเขาไม่ได้สังเกตเพราะเขาก็คนเยอะ
เขาบอกเขาคนเยอะเขาก็มัวแต่ขายของของเขา
ลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วคุณครูก็ใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ต
เมื่อใส่กระเป๋าแล้วคุณครูก็เดินตลาดนัด

ดังนั้นการหายตรงไหนนั้น หลายๆสื่อมวลชนก็มาถามคุณครูว่า
คุณครูรู้ไหมครับว่าตกตรงไหน
คุณครูก็เลยตอบว่าถ้ารู้ว่าตกตรงไหนก็หยิบกลับสิครับ

คือหลังจากที่มันมีมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้ว

ในกลุ่มพนักงานด้วยกันก็มีการพูดคุยกัน
ก็แบ่งกลุ่มแบ่งพวกว่ามันน่าจะเป็นของใครอะไรของใคร
เราก็เลยดันไปพูดว่าอย่าเพิ่งเถียงกันอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราผ่านเหตุการณ์ตรงนี้มาสักอย่างหนึ่ง
ก็คุยให้ฟังแต่ก็ไม่นึกว่าจะไปเอาไปพูดต่อกันหรืออะไรกัน
ก็มีการพูดต่อกันจนมีการเรียกพี่แผนไปเป็นพยานอย่างนี้เหรอฮะ
ถูกต้องครับ ก็เลยต้องเข้ามาตรงเนี้ยแล้วก็หาว่าผมเป็นกระบวนการ

ได้ข่าวได้ข่าวว่ามีคนพูดอย่างนู้นพูดอย่างนี้
ซึ่งข่าวแบบนี้มีเยอะเราก็เช็คทั้งหมดเช็คข่าวทั้งหมด
เช็คข่าวข่าวที่หนึ่งข่าวที่สอง เราก็ไปตรวจสอบดูปรากฏว่ามันก็ตรง ตามนั้น
แล้วเราก็ไปคุยเขาก็ก็เลยได้ได้พยานมา
คือผมไม่ได้มั่นใจว่าเป็นของครูปีชานะครับ

ผมเห็นแค่ว่ามันมีการเก็บได้
เรื่องที่บอกว่าเป็นขบวนการแล้วบอกว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้น
อยากจะให้ตอบสังคมหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง

งานนี้พูดตรงๆเช็คได้ ผมไม่รู้จักใคร
ก็เห็นหน้าว่าวันที่หนึ่งธันวา ตอนแรก
ตอนแรกเราเห็นหน้าออกสื่อเนี่ยเราจำจำเขาได้ไหม
ไม่ได้เพราะเขาใส่แมสแล้วก็บางทีก็เบอร์หน้า

เมื่อวานนี้ในแผนมาร้องเรียนที่ ที่สำนักนายกรัฐมนตรี เปิด เออนั่นแหละ ถึงได้ถึงได้เห็นหน้า

ถึงได้จำได้ว่า ถึงได้จำได้อ้าวเคยมาเคยมาบ้านเราอะ
มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับคนขับ รถมา อืมอืม
ข้อเท็จจริงเราได้ไปที่บ้านของคุณจรูญ ทุ่มคร
ยให้กับ เอ่อคุยกับพนักงานสอบสวน

อันนี้เป็นเก่าครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิด
คราวนี้ถามว่าผมไปบ้านคุณเนี่ยผมไปเนี่ยปุ๊บคุณรู้จักผมไหม
แล้วผมจะรู้จักผมไหมก็ไม่มีใครรู้ถูกไหม
เพราะเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนแค่ไปแป๊บเดียวผมจะรู้ได้ไงคุณคือใคร วันที่ไปวันนั้นคือไป

ผมผมต้องขับรถไป ผมมีหน้า
ขับรถ ไปพร้อมกับผู้จัดการของ
ต้อง เรื่องนี้ก็ทุกคนก็รู้หมดแหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นประเด็นอะไรเนี่ย
แต่คราวนี้เวลามาให้การเนี่ยถามว่า รู้จักกันไหม
แค่เราไปบ้านเนี่ยมันไม่ได้มีความจำเป็นว่าเราต้องรู้จักกันทุก
คือเขาบอกก่อนหน้านี้ว่าเขาไม่รู้จักกับ ไม่ เออ
เขาบอกว่าไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาปรึกษากันว่า เออ หาทนาย เพราะตอนนั้นเรายังไม่มีทนาย
เขาก็มาปรึกษาว่าทำยังไงเราถึงจะติดต่อกับทนายสิทธาได้

วันนั้นในแผนได้ลงมาคุยด้วยไหมครับ

อืมก็เลยทำให้เราจำได้เลย อืม
ก็คือแสดงว่าในแผนก็จะรู้เรื่องนี้ที่เกิดขึ้นทุกอย่าง

วันที่เกิดเหตุตอนนั้นคุณลุงเขามีปัญหาถูกอายัดเงินแล้ว
เขาก็ได้ปรึกษากับผู้จัดการธนาคารนะครับ
ทีนี้ผู้จัดการธนาคารเขาก็สงสารคุณลุง
ว่าคุณลุงไม่มีที่พึ่งนะครับ
เขาก็ขับรถนะครับ
ให้ในแผนเนี่ยขับรถไปหาคุณลุงที่บ้านนะครับ
โดยมีรองผู้จัดการในแผนตัวผู้จัดการ
แล้วก็มีพนักงานอีกคนนึงเข้าไปคุยนะครับ
ระหว่างทางในรถก็มีการคุยถึงเรื่องของคุณลุงที่ถูกอายัดเงินในบัญชี
แล้วก็ถูกกล่าวอ้างว่าเหมือนกับมีคนมาบอกว่าลอตเตอรี่หายนะครับ
ทีนี้เนี่ยพอไปถึงที่บ้านมีการคุยกันหนึ่งชั่วโมง

มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับครูปีชาหรือเปล่า

แล้วที่ ทุกคนที่โดน ควบคุมตัวหรืออะไรกันสักอย่างในคดีนี้นะ
ผมมาเพิ่งจะเจอตัวจริงกันเมื่อวานนี้เอง
ที่เจอเนี่ยเพราะว่ามันมาโดนคดีเดียวกัน

แต่ก่อนหน้านั้นไม่รู้จักกันไปเช็คได้

เราน่ะเคยเจอกันอยู่แล้วแต่ความรู้จักส่วนตัวไม่มี
เพราะผมคนกาญจนบุรีด้วยกัน

แล้วก็ตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะครับ
กระทำการที่ไม่เหมาะสมหลายๆท่านนะครับ
ซึ่งเราก็เตรียมจะทำหนังสือเชิญเข้ามา พบ
เพื่อแจ้งเตือนเกี่ยวกับการกระทำอันนี้นะครับ
อย่างเช่นการ เอ่อออกสื่อแล้วก็จะไปขู่
ว่าจะไปฟ้องไปร้องใครอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งมันไม่ใช่มันไม่ใช่หน้าที่ของทนายความ
ทนายความที่ดีก็ควรที่จะกระทำตนให้มันเรียบร้อย
รวมทั้งการแต่งตัวการแต่งกายด้วย

ผมเห็นบางทนายบางท่านเนี่ยไป ติดต่องานราชการที่ศาล

มันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ซึ่งถ้าไปทำในลักษณะอย่างเงี้ย ต้องถูกลงโทษแน่นอน
อะไรที่คุณบอกว่ามันมันมันไม่มีมันไม่

อุปนายกเนี่ยไปรอในแผนซึ่งยังมาไม่ถึงและ

เจ้าหน้าที่มาตามผมไปบอกว่ามีผู้สื่อข่าวมาเป็นจำนวนมากเลย

ก็ออกไปสอบถามทีแรกก็ยังไม่มีใครบอกผม
บอกว่าเดี๋ยวจะมีนายแผนผมก็ถามว่านายแผนเป็นใคร
เพราะผมไม่ได้ตามข่าว ว่าจะมายื่นหนังสือว่าอะ
งั้นเดี๋ยวถ้ามาก็ มาก็มาแจ้งผมแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะไปรับหนังสือ ผมไม่รู้จัก
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้เลย ไม่มีการนัดหมาย
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เรื่องนี้สอบถามผู้สื่อข่าว
สำนักงานไหนก็ได้ ว่ามีใครนัดหมายในแผนนัดหมายกับผมหรือเปล่า
แล้วที่เขามานี่เพราะอะไร ไม่มีหรอกครับ
กล่าวหาใส่ร้ายคนอื่นนี่แหละครับ เดี๋ยวผมอาจจะไปดำเนินคดีก็ได้ ไม่ถึง
ซึ่งเป็นการแถลงข่าวที่ทำให้คนทั่วไปเนี่ยคิดได้เลยว่าเป็นผม
คือบางทีสื่อฟังนะมีบางช่องเราไปเขียนว่า
ผมว่าทนายสิทธาแต่งตัวแล้ว

ผมไม่ได้ไปว่าไม่ได้เอ่ยชื่อใครเลย แต่
นะครับเพราะว่าการแต่งกายไม่เหมาะสมการพาลูกความออกสื่ออะไร
บอกว่าประมาณว่าคนคนนั้นเนี่ยเหมือนกับไปอวดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น
ซึ่งถ้าเกิดไปย้อนดูผมทุกเทปทุกรายการ
ผมไม่เคยอวดอ้างตัวเองว่าตัวเองเก่ง
หรือว่ามีความสามารถกว่าคนอื่นเลยนะครับ
อันนี้มันก็เป็นความเข้าใจของคุณเองอะ
เราพูดผมพูดผมไม่ได้พูดเฉพาะเรื่องการแต่งกายนะ
คนที่ไป กล่าวหาใส่ร้ายผู้อื่นนะออกสื่ออย่างเงี้ย

รวมทั้งการแต่งกาย พูดภาพรวมนะไม่ได้

ก็คงจะเป็นประเด็นแล้วครับตอนนี้นะครับ
เพราะว่ามันมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับ

เพราะว่าตั้งแต่ที่ผ่านมาทนายความที่ไหนก็แล้วแต่โดนคดีมารยาทนะครับ
ไม่มีใครเคยต้องมาแถลงข่าวตั้งโต๊ะขนาดนี้
แล้วก็เอาคนที่มาร้องมานั่งคุยด้วย
แล้วเมื่อกี้ที่ผมฟังจากในคลิปของไทยรัฐอะ
นี่คือการให้พื้นที่ในสภาธนายความนะครับ
เพื่อที่จะให้ในแผนพูดในเรื่องของคดีของตัวเอง

ซึ่งอันนี้ผมว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง

ส่วนการให้สัมภาษณ์ของในแผนนะมันเป็นเรื่องของผู้สื่อข่าวถามเขา

ร่วมกับนายแผน แล้วก็ให้นายแผนพูดแล้วเราก็พูดด้วย
โต๊ะมันจัดเอาไว้ห้องมันจัดเอาไว้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
สถานที่ขึ้นไปผมก็นั่งรอรับหนังสือ
เขายื่นผมก็รับแล้วผมก็ส่งให้เด็กต่อ
ไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวเวลาคนมาร้อง
ก็รับเรื่องร้องไปแล้วก็เรียกผมไปสอบตามกระบวนการสิ
ถ้าทำแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการประจานทนายความที่อยู่ในสภาทนายความนะครับ
ทนายที่เขามีชื่อเสียง มากมายเขาก็ถูกร้อง
เขาก็ไม่เห็นจะต้องมาทะเลาะ กับสภาทนายเลย
เขาก็มีหน้าที่มาแก้ข้อกล่าวหาของเขา
ลองไปถอยหลังเทปดูก็ได้ว่าผมมาบอกว่าผมก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนไอ้ที่ผมแถมปรามเตือนไปเนี่ยผมก็บอกผู้สื่อข่าวนะผม
ก็ถือโอกาสนี้ปรามไปยังทนายความที่ประกอบอาชีพอะ
อย่ากล่าวหาใส่ร้ายใคร แล้วก็แต่งกายให้มันเหมาะสม

อันนี้ประเด็นใหญ่เลยซึ่งทำผมเฮิร์ตมากเลย
ไอ้การแต่งกายเนี่ยสำหรับผมนะผมไม่ได้คิดว่าการแต่งกายดีหรือไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ เราช่วยเหลือประชาชนไม่ได้นะครับ
สมมุติว่าผมใส่เสื้อยืด แล้ววันหนึ่งผมมาใส่เสื้อสูททับแล้วผมจะเป็นคนดีขึ้นเหรอ

ทีนี้ผมอยากจะลงมาใกล้ๆชาวบ้าน นะครับเพื่อที่ให้เขาเข้าถึงได้ อ่าอ่า
เลยนะเขาไม่ได้มาร้องเรื่องแต่งกายไม่เหมาะสมเลยนะไม่มีเลยนะ
เขาร้องเรื่องว่าคุณสิทธาน่ะไปบิดเบือนข้อเท็จจริงออกสื่อแค่นั้นเอง
จริงแล้วเรื่องการออกสื่อเนี่ยผมว่ามันมีทั้งประโยชน์นะครับ
แล้วอาจจะมีโทษถ้าเกิดคุณทำไม่ถูกทางนั่นเองนะครับ นะครับ อืม
เพราะว่าที่เราทำเนี่ยเพราะเราต้องการขอความเป็นธรรมให้กับตัว ลูกความของเรานะครับ
แล้วที่เราทำไปเนี่ยเราเราทำให้กับผู้บริสุทธิ์แล้วมันจะไปผิดอะไรนะครับ

เรื่องการแต่งกายเนี่ยไม่มีใครมาร้องเรียนใครนะ
เพียงแต่ผมพูดปรามไปถึงทนายความทั่วๆไป ให้ประพฤติตนให้เรียบร้อยแค่นั้นเองเนี่ยแหละ

แต่ว่าการใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกแล้วมายุ่งอะไรกับผม
ผมเป็นองค์กรอิสระวิชาชีพมีหน้าที่ควบคุม
ถ้าเราไม่ควบคุมดูแลอีกหน่อยสภาทนายมันก็จะเหมือนกับ
ถ้าเขาไม่อยากอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของสภาทนาย
ก็ให้ไปประกอบวิชาชีพอื่น
ที่ไม่ต้องมีสภาทนายไปควบคุม
ถ้ามีหนังสือมาผมเข้าไปชี้แจงอยู่แล้ว
ผมก็ต้องชี้แจงว่าเพราะอะไรยังไงนะครับ
สุดท้าย มันต้องมาดูที่ผลของมัน
ไม่ว่าจะเป็นคดีหวยสามสิบล้าน
มีการกล่าวหาด่าทอกันไปมา

มีการมาร้องเรียนเราก็รับไว้พิจารณา
สุดท้ายต้องมีผลของการตัดสิน
วันนั้นแหละครับ ถึงจะรู้ว่าใครเป็นใคร

ตา มนต์กฤษณะปรีชา